ไปดูการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจ
จากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน
ใช่ค่ะโอ้โหเมื่อคืนถ้าใครดูไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยนะ
ต้องบอกเลยว่าตรง
คือเราไม่ได้ใบ้หวยแต่คือมันตรงเลยอะ
เมื่อวานคุณเขียนมาสอนบอกไปประมาณเป็นร้อยเลข มันต้องถูกสักเลขอะ แต่สองสองคุณนี่

วันนี้นะครับนี่ฮะไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดนะครับรางวัลที่หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หกเลขท้ายสองตัวแปดเก้านะเลขหน้าสามตัว
ก็มีหนึ่งสี่เก้ากับเก้าหนึ่งสองแล้วก็เลขท้ายสามตัว
มีห้าหกสามกับห้าแปดศูนย์นี่

เลขท้ายมันแปดเก้าไหม อ๋อแปดเก้า

เราตามเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ที่จังหวัดแพร่ครับวันนี้
นางศรีวัยคำร้อยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านตะบนบ้านกวางอำเภอสูงเม่น
นี่ครับคุณพี่ศรีวัย
ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ

ลงบันทึกประจำวันที่สพบ้านกวางนะครับ
ซึ่งคุณพี่ศรีวัยเนี่ย

บอกว่าตัวเองเนี่ยชอบเลขเจ็ดหกกับหกเจ็ดมาก

ก็เฉียดไปเฉียดมาไม่ถูกสักที
งวดนี้ไปซื้อสลากที่ตลาดนะฮะ

ปรากฏว่าตรวจสลากมาวันนี้ถูกครับ
ก็เลยบอกว่าดีใจมากเพราะว่าครอบครัวเนี่ย

ตัวเองก็เคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชน

กลายเป็นภาระของลูกกับสามี
ถูกเพื่อนบ้านดูถูกดูแคลนมาตลอด

ก็ดีใจด้วยนะครับคุณพี่ศรีวัยครับ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกค่ะ
คุณพี่อุดมจำปาอายุสามสิบเก้าปีเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างนะคะ
กับคุณหนูกูลหลักคำอายุสามสิบแปดปีภรรยาเป็นชาวอุบลราชธานี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านค่ะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
คุณพี่อุดมเศรษฐีใหม่คนนี้บอกว่าดีใจมาก
ตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับเหมารายย่อยแล้วก็ไปก่อสร้างวัดในจังหวัดสระบุรี
คืนวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาฝันค่ะ
ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมากอด เคยฝันแบบนี้มาแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่เคยฝันแบบนี้ถูกเลขท้ายสองตัวแต่คราวนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าพอฝันเสร็จนะเช้ามาไปกดเงินที่ตลาดชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เห็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ซื้อมาเลย
ซื้อมาห้าใบนะคะแล้วมันมีสองใบที่ลงท้ายด้วยเจ็ดหกอะค่ะ
พอออกรางวัลวันนี้ลองตรวจดูโอ้โหมันไม่ใช่แค่เลขท้ายที่ถูกมันถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
ดีใจมากนะคะยืมรถกระบะของหัวหน้าให้เพื่อนคนงานด้วยกันขับพามาส่งที่สพบ้านนาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพราะว่าอยู่ใกล้กับที่ที่เขาทำงานก่อสร้างอยู่นะคะ
ก็ยังทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างต่อค่ะ
ดีครับไปดูอีกสักที่นะครับเท่าที่เราตามเจอในขณะนี้นะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ฮะผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนี่นะครับมาลงบันทึกประจำวันที่นครราชศรีมานะครับ
คุณแม่สมศรีวิริยสุขอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านหนองจิกตำบลโบดฮะ
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพพิมายถูกหนึ่งใบนะครับได้เงินหกล้านบาทนะครับ
โดยบอกว่าตัวเองมีอาชีพเหล่าก้านมะพร้าวขายมัดละยี่สิบบาทเมื่อคืนวันที่สิบสามสิงหาคมนะ
ฝันเห็นพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วพี่สาวเนี่ยมาพาไปหาหนูนาโอ้โหแล้วก็มีหนูนาตัวใหญ่ด้วยเดินตามมา
ก็เลยเอางี้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขอายุพี่สาว เลขเจ็ดสิบหกนะฮะอายุพี่สาวนะครับ
ซื้อสักใบหนึ่งนะก็ที่แผงเนี่ยมีอยู่สองใบแต่ว่าซื้อมาใบเดียวนะครับปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะแบ่งเงินไปใช้หนี้แล้วก็แบ่งให้กับลูกสามคนที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้กับ สามีสองตา ยายนะครับ ค่ะ
ดีใจด้วยนะฮะมีอีกคนนึงนี่พี่นางสิริพรอำไพพงศ์
ก็นี่ไงเมื่อคืนเราให้ดูไปแล้วทะเบียนรถพี่นางอะ ที่เปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาว
ป้ายแดงซื้อตามกันไม่ถูกไงป้ายขาวเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อตามต่อเห็นไหมออกจริง
ไม่รู้ว่าชุดหนึ่งจะมีกี่ใบอะนะแต่คาดว่าต้องแบบหลายแสนอะ
ค่ะ งั้นพี่นางก็ถูกอีกแล้วเนอะ
ไปโทษลุงตู่ไม่ได้นะลุงตู่ก็ไม่รู้เรื่องนะ

ก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะคะ
คนไม่ถูกก็เอาใหม่งวดหน้าว่ากันใหม่
แป๊บเดียวฮะอีกสิบห้าวันเอง นะคะ